ช่วงนี้มีอีกคลิปหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมฮะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาถูก
พนักงานขับรถปรายศนีย์บีบคอทำร้ายร่างกาย
เหตุเพราะว่าไปจอดรถขวางไปจอดรถผิดที่ผิดทางพูดจาไม่เข้าหู
ไปชมคลิปกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
นี่แหละฮะภาพเหตุการณ์โอ้โหค่อนข้างจะรุนแรงเนี่ยครับนะฮะ
ชายใส่แว่นเนี่ยคือเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการปรายศนีย์ที่มีนบุรีถูกไหมคะ
แล้วเขาก็เป็นคนถ่ายคลิปเอง เออเขาเป็นคนถ่ายคลิปตัวเองอยู่แบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่อย่างที่คุณรสลิบอกไปว่า
คนใส่แว่นเป็นเจ้าของคลิปเขาถ่ายคลิปเอาไว้
เขามีเรื่องทะเลาวิวาสกันกับพนักงานขับรถปรายศนีย์ที่บีบคอเขาอยู่ข้างหลัง
เป็นพนักงานขับรถปรายศนีย์แห่งหนึ่งบีบคอทำร้ายร่างกาย
ติดตามจราจรแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความ
ต่อยเต็มเบ้าปรายศนีย์ต่อยลูกค้าฉุนจอดรถในที่จอดรถบรรทุกไปรษณีย์ไทยจะไปหมุยโลก
มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อว่า
ชายเจ้าของคลิปนะฮะคือมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นค่อนข้างเยอะนะฮะ
แล้วก็บอกว่าต่อว่าชายเจ้าของคลิปกันจำนวนมาก
ก็ว่าไปจอดรถเห็นแก่ตัวแล้วก็ไปด่าคนขับก่อน
เขาบอกว่าไปด่าว่ามองทำจุดอะไรเป็นใครจะทนไหว
เหมือนกับว่าคนใส่แว่นไปด่าคนขับรถปรายศนีย์ก่อน
ทำให้คนขับรถบันดาลโทษะหรือเปล่าแบบนี้นะฮะ
ก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังคุณจิรวุฒิเจ้าของคลิปเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุเกิดในวันที่ ห้า มิถุนายน เวลาประมาณ หกโมงเย็น หกโมงห้าสิบ นะฮะ
ตนเนี่ยได้ไปจอดรถเพื่อส่งของที่ปรายศนีย์มีนบุรี
ซึ่งตอนนั้นหาที่จอดไม่ได้เลย
ไปจอดในที่จอดรถส่งของ
ซึ่งตามปกติแล้วก็จอดกันได้แบบจอดเร่งด่วนไม่เกินห้านาทีนะฮะ
กำลังเดินถือกล่องพัสดุจะไปส่ง
แต่มีรถบรรทุกของปรายศนีย์เข้ามาจอดข้างพอดี
โดยพนักงานขับรถมองหน้าทำท่าไม่พอใจ
เดินวนไปวนมาแล้วก็สะบดใส่ไปว่า

คือสะบดไปเหมือนเป็นการด่านะฮะ
ต้องขออภัยเพราะว่าค่อนข้างจะด่าแรงเหมือนกันคุณผู้ชม
ต้องไปฟังดูเราขออนุญาตไม่พูดแล้วกันว่าพูดว่าอะไรนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้มีการมองว่าคนขับเนี่ยเปิดกระจกอยู่หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าพอเดินเข้าไปก็ถูกตะโกนด่าลั่นออกมาแบบนั้น
จนสุดท้ายมีปากเสียงกันนะฮะแล้วก็มีการทำท่าขับรถเหมือนว่าจะมีการชนตนเองนะฮะ
หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ก่อนจะถูกทำร้ายร่างกาย
ที่เห็นในคลิปที่มีการเผยแพร่ออกไป
แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อว่าต่อขานตนจำนวนมากในเฟซบุ๊ก
บางคนก็ดราม่าหาว่าตนไปด่าไปกวนเขาก่อนทั้งที่ตนเป็นผู้ที่ถูกกระทำ
แล้วคนพวกนี้ก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
จะมีพยานที่เห็นเหตุการณ์เพียงคนเดียวคือเด็กที่นั่งมากับคนขับนะฮะ
โดยวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ผู้ใหญ่ในปรายศนีย์จะนัดไปเคลียร์กันเก้าโมง
คือเรื่องนี้คนในปรายศนีย์เองก็รู้แล้วทราบแล้ว
คือผู้ใหญ่ที่ทำงานก็คงจะทราบแล้วนะฮะ
ขณะที่เฟซบุ๊กของคุณจิรวุฒิก็ได้ลบคลิปดังกล่าวไปแล้ว

ทางผู้ใหญ่ของปรายศนีย์ไทยขอความร่วมมือให้ลบ
ยินดีครับเดี๋ยวภาพรวมเสียหาย
ขอขอบพระคุณในความห่วงใยและมอบความยุติธรรมให้
ทีมข่าวเราก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังฝ่าย

หลังจากทราบเหตุได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อที่จริงเป็นการเร่งด่วน
เบื้องต้นพบว่าเป็นพนักงานปรายศนีย์มีนบุรีตำแหน่งเจ้าหน้าที่ขาออก
เป็นการกระทำที่เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลไม่ได้เป็นสาเหตุมาจากการปฏิบัติงาน
กำชับให้ทุกหน่วยงานดูแลพนักงานลูกจ้างและทุกคนอย่างใกล้ชิด
แล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
นะฮะอืมต่างฝ่ายต่างคือเก็บอารมณ์ไม่ได้ไงฮะ อ่าถูกต้องนะครับ ใจร้อนอะ